คุณผู้ชมต้องพูดจริงนะคะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราตอนนี้เนี่ย
วิกฤตที่สุดตั้งแต่มีการระบาดมา ครับ
ยอดผู้ป่วยสูงขึ้นรายวันวันนี้เนี่ยแถลงออกมา หกพันแปดสิบเจ็ด รายนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นตัวเลขนี้และเราทำนิวไฮของผู้เสียชีวิตนะคะ
สามวันติดกันแล้ววันนี้เสียชีวิตสูงถึงหกสิบเอ็ดศพเลยนะคะ
จากการแถลงของสบคนะเขาบอกว่าจากการติดเชื้อในรายวันที่เจอเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการติดเชื้อในประเทศ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำสองร้อยเจ็ดรายแล้วก็จากต่างประเทศเนี่ยสิบเอ็ดรายนะคะ
รักษาหายครึ่งเดียวเท่านั้นเองคือ สามพันหกร้อยสามสิบแปด รายนะคะ
ผู้ติดเชื้อสะสมในไทยตอนนี้เนี่ยสองแสนเจ็ดหมื่นกว่ารายแล้ว
ผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพแล้วนะคะ
ยังมีที่อยู่ในโรงพยาบาลอีกกว่า ห้าหมื่น รายอาการหนัก สองพัน กว่าราย
และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ วันนี้สบคเขามีการเทียบให้ดูนะคะ
ถึงอัตราการเสียชีวิตสะสมในสิบประเทศอาเซียน เขาบอกว่าอันดับหนึ่งอยู่ที่อินโดนีเซียค่ะ
เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยประชากรเขาเยอะมากเยอะเป็นอันดับต้นของโลก
อินโดนีเซียเสียชีวิตเนี่ยห้าหมื่นแปดพันกว่าศพนะคะรองลงมาคือฟิลิปปินส์ที่สองหมื่นสี่พันกว่าศพ
มาเลเซียห้าพันกว่าศพเมียนมาร์สามพันกว่าศพ
ส่วนไทยค่ะเราอยู่ที่อันดับที่ห้านะคะที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ศพ
ตามด้วยกัมพูชา เวียดนาม สิงคโปร์ บรูไน แล้วก็ลาวนะคะ
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อหรือผู้เสียชีวิตบางทีมันก็ต้องไปเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของประเทศนั้นด้วย
ถูกต้องค่ะ ถ้าเอามาวัดกันตัวเลขต่อตัวเลขมันคงจะไม่ได้เสียทีเดียว
ใช่ค่ะว่าที่ไหนมากกว่าน้อยกว่าอะไรยังไงนะฮะ
รวมถึงหลายคนก็ยังวิภาควิจารณ์อยู่ด้วยว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยใช่ตัวเลขที่แท้จริงแล้วหรือยัง
เพราะยังมีอีกหลายรายที่นอนรออยู่ที่บ้านไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล
ยังไม่ได้รายงานว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วก็เสียชีวิต
วันนี้หกพันใช่ไหม ที่ติดใหม่ นะฮะ หกพันกว่าราย ใช่ค่ะ